อันนี้แกก็ดูอย่างนี้ครับไฟก็ส่องอยู่อย่างนี้เนี่ย
ทั้งสามรอบนะครับ พอรอบที่สี่ที่ผมพูดว่า
ลูกสะใภ้ผมเนี่ยไม่ไม่เห็นพ่อกับแม่เขามานะครับ
เลยเรียกพ่อแม่ผมวิ่งเข้ามาผมก็อยู่ตรงนี้
มันก็บอกว่า พอผมมาถึง นะครับ
เปิดดูเลยบอกว่ายาบ้าเจอแล้วอย่างนี้ เป็นหลอดกี่หลอดคะพ่อที่ หลอดเดียวครับหลอดเดียว
ผมจะพูดบอกว่าถ้ามีความยุติธรรมจริง นะครับ

เพราะว่าผมถือว่าผมบริสุทธิ์ไม่เคยคิด
เกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดตั้งแต่ชีวิตจนถึงห้าสิบเก้าปี
ก็ก็คิดว่าจะได้รับความยุติธรรมนะครับ
ถ้าเจ้าหน้าที่นะครับ ช่วยเหลือตรวจสอบเป็นกลางให้กับตัวกับผมและภรรยา
อันนี้ผมก็ไม่ทราบว่าเขาทำเพื่ออะไร นะครับ
เขาทำเพื่ออะไรผมผมก็ไม่ทราบวัตถุประสงค์เขาในส่วนของเจ้าหน้าที่ที่มานะครับ
แต่ทำไมถ้าบริสุทธิ์ใจจริงนะครับทำไมไม่เรียก
ทั้งที่บอกว่าไม่เจอเราก็กลับนะครับ
จะเข้าไปอีกทำไมไม่เรียก คนภายในบ้านเนี่ยให้ไปดูด้วย นะครับ
พอไม่มีคนในบ้านเข้าไปดูด้วยนะครับทำไมบอกว่าเจอแล้วอย่างนี้
มันก็เป็นน่าสงสัยน่ามีพิรุธ เป็นอย่างยิ่งนะครับที่เจ้าหน้าที่ปฏิบัติหน้าที่เนี่ยอย่างนี้
ผมก็ถือว่าไม่ให้ความเป็นธรรมแก่ผมไม่บริสุทธิ์ใจ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเรื่องนี้กำนันดูท่าทางแล้วคง คงเดินกันยาวแน่ๆนะคะในแง่ของการร้องเรียนนะคะ
แต่ในแง่ของรายละเอียดข่าวที่ออกมาในมุมที่เป็นประวัติของกำนันเองเดี๋ยวเราจะถามอีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะคะว่า
เอ๊ะมีความน่าสงสัยอะไรในตัวกำนันทำไมถึงไปค้น แล้วความขัดแย้งที่เกิดขึ้นตามข่าว เป็นความขัดแย้งส่วนตัวกับชุดที่เข้าไปเนี่ยนะคะ
เป็นความขัดแย้งมากขนาดไหนทำไมถึง ทำไมถึงจะเป็นไปได้เลยหรือที่จะโดนยัดยาเพราะว่าโดยตำแหน่งกำนันแล้วเนี่ยผู้นำชุมชนนะคะคุณผู้ชมอย่างกรุงเทพเราอาจจะไม่ไม่ค่อยคุ้นเคยเท่าไหร่นะคะ
แต่ถ้าในต่างจังหวัดจะทราบดีว่าผู้ใหญ่บ้านกำนันสำคัญแค่ไหนนะคะเราจะคุยสายแรกกันก่อนในรายการวันนี้กับกำนันซึ่งเป็นผู้ร้องเรียนเรื่องนี้แหละที่ตัวเองโดนนะคะกำนันพิชัยทอนแสนค่ะกำนันสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ คุณจอมขวัญครับ ค่ะกำนันนี่นั่งกันอยู่ที่บ้านกำนันกี่คนคะเนี่ย ผมอยู่ในห้องครับ แต่ข้างนอกเยอะครับ มา ดู รายการครับ อืม อืม กำกำนันคะกำนันเป็นกำนันที่นี่มากี่สมัยแล้วคะ
สำหรับผมนะครับเป็นผู้ใหญ่บ้านนะครับ ตั้งแต่ปีสามศูนย์ สมัครผู้ใหญ่บ้านสิบสองคน นะครับ ในปีสาม อืมค่ะ อืม
สมัครผู้ใหญ่บ้านสิบสองคนผมได้รับเลือกเป็นกำนันในปีสอง
ครับ เป็นผู้ใหญ่บ้านมาก่อนแล้วก็มาเป็นกำนันตั้งแต่ปีสี่เก้าใช่ไหมคะ ครับ
กำนันคะเอาเอาอย่างนี้ก่อนนะคือยาที่เขาเจอคือยาบ้าจำนวนคือสี่สิบห้าเมตรถูกต้องนะคะ
ถูกต้องครับ บรรจุอยู่ในหลอดลักษณะแบบไหนแล้วมันมันมันพันกันอยู่ยังไงมันอยู่กี่ชั้นแล้วมันอยู่แบบไหนคะ อยู่
อยู่เป็นเป็นหลอดผ้าเซฟพันนะครับ พันด้านนอก ครับ มองไม่เห็นหรอกครับ ถ้าไม่เปิดออกดูมองไม่เห็น ค่ะ
มันอยู่ในหลอดเดียวเลยใช่ไหมสี่สิบห้าเมตร ครับหลอดเดียวเลยครับหลอดเดียวเลยครับ หลอดมันเป็นหลอดมันเป็นหลอดอะไรคะ
เป็นหลอดเป็นหลอดพลาสติกผมก็ไม่รู้ว่าเป็นหลอดยังไงนะครับแต่เป็นหลอดพลาสติกเอาผ้าเทปพันด้านนอก อ่าเป็นหลอดมีฝาไหมคะกำนัน
ตู้เสื้อผ้าใครคะกำนันคะ ก็ของภรรยาของผมแล้วนะครับ
ที่อยู่ไม่อยู่ในห้องแต่งตัวใช่ไหมล่ะครับห้อง เสื้อผ้า นะ ครับ ค่ะ อันอ่า
อันนั้นน่ะคือใส่ใส่เสื้อผ้าของกำนันกับภรรยากำนันใช่ไหมคะ ครับ
อ่าในห้องนั้นมันเป็นห้องเก็บอะไรบ้างเสื้อผ้าอย่างเดียวเลยเหรอคะ
เก็บเสื้อผ้าชุดแป้งชุดกระจกอะไรที่นั่น อยู่ในตรงนั้นนะครับ
ห้องแต่งตัว แต่งแต่งตัวครับห้องแต่งตัว ไม่ได้ใช้ทำอย่างอื่นนอกจากห้องแต่งตัวเลยใช่ไหมคะ
ครับครับครับครับไม่ใช่ห้องนอนห้องอะไรครับห้องแต่งตัวอย่างเดียวเสื้อผ้าเก็บเสื้อผ้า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

ไม่ได้เข้ามาก็มีนะครับเข้ามาเก้าคน เก้าคนมารถกี่คันคะ
ก็มันผมก็ไม่ทราบครับเห็นแต่รถของปอติ๊ก อีซูซุนะครับ ที่จอดมันก็มีรถเก๋งรถอะไรอีก
มาหลายคันด้วยเหรอคะ อ่ามามาแล้วก็มีเอกสารค้น ถูกต้อง ครับ
ไม่มีเอกสารนะครับแกใช้บัตรปปส นะครับอ๋อใช้บัตรเอ๊ะกำนันเรียนถามหน่อย
คือใช้บัตรปปศโดยไม่ต้องมีเอกสารแยกอีกก็สามารถค้นได้อันนี้คือถูกต้องแล้วใช่ไหมคะ
ครับ อ่า บัตรปปสเวลาเอามาค้นเนี่ยคือใช้บัตรของคนคนเดียวแล้วเข้าไปค้นได้ทั้งชุดหรือใครมีบัตรถึงจะ เข้าได้ครับ ที่ จริง
ที่จริงเจ้าหน้าที่ที่มีบัตรปปสนะครับ มีบัตรจริงแต่ที่การจะค้นนี่ก็ต้องให้เจ้าบ้าน นะครับเซ็นเหมือนกันแต่ผมไม่ให้เซ็นเพราะว่าผมก็รู้จัก นะครับผมแสดงความบริสุทธิ์ใจ นะครับ ในในอืม วันนั้นผมก็แสดงความบริสุทธิ์ใจผมก็พาค้นทุกห้องนะครับในบริเวณบ้านตามที่เจ้าหน้าที่เขาจะไปดูไปอืม
ค้นตรงไหน นะครับ แฟนผมก็พาไปนะครับ ลูกสองคนก็พาไปนะครับ ตามห้อง นะครับ ทั้งหมดมันมีอยู่ แต่ห้องนอนน่ะมีอยู่สามห้อง ค่ะ อ่า อ่า
นะครับจะเข้าไปห้องน้ำเนี่ยก็เป็นห้องนะครับแล้วก็ห้องแต่งตัว นะครับ
ห้องโถงอีกนะครับก็พาค้นจนไปหมดแล้วครับ จน จนว่า ไม่พบอะไร ค่ะ
สิ่งผิดกฎหมายอะไร นะครับ นอกจากปืนแก๊ป เครื่องกระสุนสามแปดของผม อ๋อ
ค่ะ แล้วก็ลูกซองห้านัด นะครับ ก็เอามาเอาอยู่ที่ห้องผมนี่แหละ ค่ะ
นะครับลูกปืน ครับ อ่า กำนันคะขอย้อนกลับไปก่อนคือกำนันบอกว่า
เขามากันเก้าคนเก้าคน เนี่ยคือทั้งหมดที่มาใช่ไหม ทั้งหมดที่มา ครับครับ
แล้วตอนแล้วมีบัตรปปสเนี่ยกี่คนคะ อ่า อ่า คนเดียวครับ หัวหน้าชุด
แล้วก็แต่ว่าพอมีบัตรปปศเนี่ยคือโดยอำนาจเนี่ยเข้าค้นได้ถูกไหมคะ
ชุดนั้น แต่กำนันน่ะเจ้าบ้านต้องเซ็นใช่ไหมคะ อะ ครับ ครับที่ จริง
ต้องให้เจ้าบ้านเขาเซ็น นะครับ มันค่อยจะถูกต้องแต่ผมก็ไม่ อ่า
ผมผมไม่ได้คิดอะไรมากนะครับ ผมถือว่าผมบริสุทธิ์ใจ อืมอ่า
นะครับ ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่ นะครับ ครับ ค่ะ กำนันพอ พอ
พอกำนันให้เขาเข้ามาค้นแล้วเนี่ยคนที่เข้ามาเนี่ยคือเข้ามาบ้าน
กำนันเก้าคนเลยป่ะคะ ก็ครับเข้ามาหมดแล้วครับ อ่า
แต่ว่าทุกคนเนี่ยเวลาเดินกระจายกันไปเนี่ยจะไปพร้อมกำนันแล้วก็
ภรรยาแล้วก็ลูกกำนันในบ้านทุกที่ใช่ ไหมคะ อ่า ครับครับครับครับ
แปลว่าทุกที่และทุกครั้งที่เขาค้นจะมีคนบ้านกำนันไปด้วยเสมอ
ไปด้วยเสมอครับ อ่าทีนี้ไอ้ห้องแต่งตัวที่เป็นเหตุเนี่ยค่ะ
กำนันค่ะ ห้องแต่งตัวที่บอกว่าค้นสามรอบเนี่ย ครับ
กำนันพามาเองทั้งสามรอบหรือเป็นใครพามาค้นคะ ผมเองกับภรรยาครับ อ่า
สองคนอยู่คนละข้างเลยครับ ผมอยู่ตรงหน้ากระจกนะครับอ่ากำนัน
อ่า แต่งตัวนะครับแฟนก็อยู่อีกข้างข้างหนึ่งนะครับ
ก็มองดูด้วยกันนะครับส่องดูไฟฉายส่องดูก็มองดูด้วยกันนี่แหละครับ
ทั้งสามครั้ง ถ้าคำว่าสามครั้งแปลว่าค้นรอบแรกไม่มีออกไปค้นห้องอื่น
สองก็ไม่มีมาก็ครบนั่นสามรอบนะครับที่ไม่มีเนี่ยไม่
อืม นะครับไม่มีอะไรเลยใต้ตู้เนี่ย ครับ ครับ อ่า กำนันค่ะ
กำนันถามเขาไหมก่อนที่เอาล่ะเราไม่ได้เซ็นเอกสาร
เราบริสุทธิ์ใจเราเลยพา เขาเข้าไปค้นแต่กำนันได้ถามไหมคะครับ
ว่าทำไมถึงมาค้นบ้านกำนันวันนั้นคะ อ๋อถามครับถามตั้งแต่
ครั้งแรกเลยครับเขาบอกว่าเขาจับยาบ้าที่ขอนแก่น ร้อยเม็ด
เขาก็มาตามสายที่เขาสายข่าวเขา มาบ้านเลขที่ยี่สิบสามหมู่สอง ค่ะ
อืม นะครับ ก็เขาไม่บอกชื่อว่าคนที่ถูกจับอะไรใครเนี่ยผม
ผมก็ไม่ทราบนะครับแต่เขาบอกพูดอย่างแค่นั้นนะครับ
แต่ผมเนี่ย ขอแสดงความบริสุทธิ์ใจ นะครับไม่คิดว่าจะมีปัญหาอย่างนี้ครับ
กำนันค่ะเขามาค้นบ้านกำนันเพราะว่าเขาจับเขาจับยาได้
แล้วคนที่เขาจับได้ซัดทอดกำนันใช่ไหมคะ อ่า ครับ
เพราะว่าข่าวว่าอย่างนั้นแหละครับที่พูดอะ เขาซัดทอดว่าซื้อมาจากกำนันเหรอคะ
ครับ แล้วเขาบอกไหมว่าเขาซื้อมาทั้งหมดเท่าไหร่ที่เขาจับได้ร้อยเมตรน่ะ
ไม่ได้บอกครับ อ่า มีแต่พูดขึ้นลอยๆว่าจับร้อยเมตร
อืมกำนันคะวันนั้นที่มาเนี่ยนะคะเจ้าหน้าที่เก้าคนเนี่ยสังกัด
สังกัดหน่วยงานไหนคะ อ๋อ คน บันทึกการจับกลุ่มนะครับ
คนแรกก็นายณัฐวัฒน์ สาคุณพวุฒินะครับ
ตำแหน่งผู้ช่วยป้องกันจังหวัดขอนแก่น นางลำพึงพวงเกต ค่ะ
ตำแหน่งปลัดฝ่ายความมั่นคงนะครับ ป้องกันอำเภอโคกโพชัย ค่ะ
ครับแล้วก็จ่าสิบเอกธนาสารบุตรศรี รองหัวหน้าชุดปฏิบัติการกองร้อยรักษา
ความสงบประจำอำเภอโคกโพชัย นะครับ แล้วก็จ่าสิบเอกวัชรินทร์ กอลักเฮียง ค่ะ
นะครับ เจ้าหน้าที่ปฏิบัติการ มทธีรพงศ์อุ่นจันทีนะครับ
ที่เหลือนี่คือเป็นสมาชิกทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะ ครับครับครับ
สอภิชาติบุญกอบนะครับ ประจำอำเภอโคกโพชัยที่ยี่สิบสาม ครับ ค่ะ
กำนันดิฉันขอความรู้ทางการปกครองหน่อยค่ะ
คือทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยคือสังกัดอยู่
ใต้บังคับบัญชาของจังหวัดเหรอคะ ครับ เพราะว่าเป็นผู้ช่วยป้องกันจังหวัดนะครับ
ตำแหน่งของ นายนัทวุฒิสาคุณพวุฒิ ค่ะ
คือเพราะฉะนั้นสังกัดมหาดไทยถูกไหม อ่า ครับถูกต้องครับ
เขาเดี๋ยวเอ๊ะเขาเขาจับยาบ้าได้ร้อยเม็ดแล้วเขาซัดทอดกำนันมา
ไม่มีตำรวจมาเหรอคะ ไม่มีครับไม่มีมีแค่นั้นแหละครับ
มีแค่ที่ผม แกล้งรายชื่อนี่แหละครับ แล้วแล้วตอนที่เขาจับได้ร้อยเม็ดที่เขาซัดทอดกำนันเนี่ย
ตอนนั้นน่ะใครเป็นคนจับจังหวัดเป็นคนจับเหมือนกันเหรอคะ
ไม่ครับชุดของเขาเนี่ยแหละครับ ชุด นายณัฐวัฒน์สาคุณพวุฒินี่แหละครับ อ๋อชุด นี้
จับอะ อ๋ออ๋อคือชุดคือชุดของชุดมหาดไทยจับได้ร้อยเมตรแล้วมีการซัดทอดแล้วก็ชุดเดียวกันนี้มาบ้าน กำนั ชุด
เดียวกันนี้แหละครับที่มา อ๋อเข้าใจเข้าใจค่ะค่ะทีนี้ทีนี้กำนันคะเอ่อ
ตามข่าวเนี่ยบอกว่ากำนันเนี่ย มีความขัดแย้งส่วนตัวกันกับผู้ช่วยป้องกันจังหวัดเนี่ยเหรอ
อันนี้ผมก็นึกในส่วนของกับผมไม่คิดว่าเป็นความขัดแย้ง นะครับ
แต่มันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอโคกโพชัย นะครับ นายนายณัฐวัฒน์สาคุณพระวุฒิเนี่ย
แต่ก่อนเขาเป็นป้องกันอำเภอโคกโพชัยนะครับ เขาได้ตัดไม้นะครับ
ไปใช้ประโยชน์ส่วนตนนะครับ ผู้ใหญ่สมบัติเหล่าคนค้าผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่แปด
อ๋อ กับคณะกรรมการก็เลยเข้ามาหาผมนะครับ ผมก็คุยผมก็รับปากว่าจะคุยกับทางอำเภอ
นะครับ ทางอำเภอนะครับ ในเกี่ยวกับเรื่องของนายณัฐวัฒน์สาคุณพระวุฒิที่ตัดไม้
นะครับ ในวันที่วันที่หกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบ
นะครับที่เป็นวันที่เข้าเวรกาชาด นะครับเข้าเวรกาชาดพอดี
ค่ะ นะครับ พอดีก็นายได้เข้าไปคุย
นะครับ กับนายจังหวัดคือจ่าจังหวัดนะครับ ป้องกันจังหวัด ค่ะค่ะ
ต้องผมผมต้องขอโทษนะครับ เจ้านายนะครับ ที่เอ่ยตำแหน่ง อ่าอ่า
นะครับ พอดีหลังจากนายอำเภอนะครับ ที่คุยกันผมก็ไม่ทราบว่าคุยอะไรกัน
นะครับเพราะว่าผมไม่ได้เข้าไปแต่ จากจากจังหวัดเนี่ย
ก็เคยมามาดำรงตำแหน่งปใหญ่อยู่ที่โคกโพชัย
แกก็รู้จักทั้งป้องกันนั่นแหละครับ ก็เรียกผมเข้าไป จ้ากำนันค่ะ
อืมอ่าอ่า ประธานประธานพิชัยเขาก็เรียกผม ค่ะ
แกก็ไม่ได้สอบถามผมอะไรมากนะครับก็ถามว่ามันมันมันเป็นความจริง
เหลือที่ตัดไม้ ครับ นายเป็นความจริง จะจะไปดูก็ได้ค่ะ อ๋อ
นะครับ ก็แค่นี้ครับ ก็ผมก็มาทำหน้าที่อยู่บอ
นะครับช่วยกันวันนั้นเป็นเวรของอำเภอโคกโพชัย ค่ะ
กำนันดิฉันขออนุญาตแทรกนิดเดียวนะคะ
หัวหน้าชุดนี้นะคะหัวหน้าชุดที่มาค้นกำนันเนี่ย
คือเคยถูกกำนันตรวจสอบเพราะชาวบ้านเขาร้องเรียนผ่านกำนันเรื่องตัดต้นไม้

แล้วสรุปแล้วคราวนั้นเนี่ยเมื่อปลายปีหกสิบที่ว่าเรื่องนี้เนี่ยตกลงจบที่ยังไงคะ
ก็พอดีต่อมาแกก็ถูกย้ายครับ
แกก็ถูกย้ายไปอยู่เปลือยน้อยนะครับ
แล้วก็ มาเป็น ผู้ช่วยป้องกันจังหวัด นะครับต่อมานี่ครับ
กำนันครับวันที่เขามาค้นบ้านกำนันคือหกธันวาคมหกหนึ่งใช่ไหม

แล้วเรื่องที่กำนันไปร้องเขาเนี่ยเกิดเมื่อปีที่แล้วหกธันวาคมเหมือนกันเหรอคะ
ครับธันวาคมที่ไปเข้าเวรกาชาดนะครับอยู่ที่บ่ออะ
ทีนี้กำนันวันวันที่เขามาค้นทั้งชุดนะคะที่มาค้นบ้านกำนันเนี่ยได้
ทักทายกันกับหัวหน้าชุดท่านนี้ไหมคะ
ผมก็ทักทายครับเพราะว่ารู้จักกันผมก็ทักทายหวัดดีอะไร ก็ตามสบายครับ
ขอให้ตรวจสอบแต่อย่ามาแบบในลักษณะการยัดการอะไรนะครับผมแสดงความบริสุทธิ์ นะครับ
กำนันพูดไว้ตั้งแต่ก่อนเข้าไปค้นเลยเหรอ
ครับ เมียผมยิ่งพูดนะครับ จะตรวจอะไรไปตรวจได้เลย แต่ขออย่างเดียวอย่ายัดยา
นะครับเมียผมจะจะบอกตั้งแต่จะเข้ามาเลยครับ
มาก กำนันคะทีเนี้ยพอชุดนั้นอะจ๋าว่าไง
อ่าเดี๋ยวฉัน ถามต่อคือ พอค้นกันเสร็จแล้วคือค้นทุกห้องค้นทั้งบ้านเสร็จแล้วเนี่ย ครับ
ก็ออกมานอกบ้านใช่ไหมคะ ครับคือครับคืออย่างนี้ครับพอ
ในรอบที่สามนะครับ ไม่เจอ นะครับ ก็เดินจะก็พากันเดินออกมา อืม
จะไปถึงประตูบ้านนะครับ ประตูประตูบ้านเนี่ย ไม่พบก็กลับ อื
นะครับ อันนี้นะครับชุดนะครับ ก็นายณัฐวัฒน์สาคุณพวุฒินี่แหละครับ
ไม่มีก็กลับ ผม ก็เลยแสดงน้ำใจ นะครับ พอมาถึงหน้าบ้าน อ่า
นะครับ ผมก็เลยให้เรียกกินขนม ดื่มน้ำดื่มกาแฟ ทุกอย่าง
แต่ผมเนี่ยหันหลังให้ประตูบ้าน นะครับหันหลังเข้าประตูบ้าน อ่า
นะครับแต่ แต่ลูกสะใภ้ผมเนี่ยเลี้ยงลูกอยู่ในบ้านอยู่ ค่ะ
ครับ แล้วไงต่อจ๊ะ ครับพอดีจู่ๆนะครับ มันอสเข้ามาเนี่ย
สามคนผมก็ไม่เห็น นะครับ ลูกสะใภ้ผมก็คิดว่าสังเกตดูว่า อ่า
เอาทำไมพ่อกับแม่ไม่ไม่ตามมาก็เลยเรียกพ่อแม่ อืม
นะครับ ผมก็รีบวิ่งเข้ามาผมก็เข้ามาตรงห้องนี่แหละครับ
ห้องแต่งตัวนี่แหละใต้ตู้อศก็ หมอบดูอยู่เลยครับ ค่ะ
พอผมพอผมมาถึงนะครับผมก็ยืนเจอแล้วนะครับ
ผมก็เลยบอกว่าเจอเจอแล้วยังไง รู้จักยาม่าได้ยังไง
มาตรวจสามครั้งแล้วไม่เจอ แต่พวกคุณมาตรวจ
ไม่ได้บอกเจ้าบ้านไม่ได้บอกให้คนมาดู
มาดูแต่อสบอกว่าเจอ ยัดอย่างนี้ทำยังไง อ่า
นะครับผมก็พูดอย่างนี้แหละครับเขาก็ผมก็เลย
ผมก็เลยหยิบ ไม้แขวนผ้า นะครับเขี่ยออกมาเขาก็จับค่ะ
เขาก็เดินออกมาข้างนอกก็มาเทอยู่
ม้าหินอ่อนหน้าบ้าน นะครับ อ่า
ตอนตอนที่กำนันบอกว่าเขาพูดว่าเจอแล้วเนี่ย
ตอนนั้นเขาหยิบไอ้ห่อนี้ออกมาจากใต้ตู้ยังคะ
ยังครับยังยังยังครับอ่าเขาก้มมองนะครับ
ก็มองอยู่ผมมาถึงพอดีเขาบอกว่าเจอแล้ว
ใช่ไหมครับ เจอแล้วเพราะว่าเอ้าเจอแล้วได้ยังไง อืม
คุณรู้จักยาบ้าได้ยังไงทั้งว่ายังไม่ได้ออกมา
คือ เดี๋ยวนะคะ ชุดชุดที่เขาบอกว่าพอเขาบอกว่าเจอแล้วเนี่ย นะครับ แล้ว

ก็เขาก็บอกว่ามาตรวจยาบ้าอยู่แล้วครับ
ไม่ไม่เขาเขาพูดเลยเหรอว่าเจอแล้วเนี่ยยาบ้าเขาพูดเลยเหรอคะ
ครับ เขาก็บอกว่าเจอแล้วล่ะครับ ไม่เจอแล้วผมก็เลยว่าเจอได้ยังไง
คุณรู้จักยังไงว่าเป็นยาบ้านะครับทั้งทั้งที่มันอยู่ในหลอด นะครับ
มันก็หุ้มด้วย อ่า เทปกาวสีดำนะครับ ผ้าเทปอะ ค่ะ
ทีเนี้ย ผมก็เลยหยิบผมก็เลยหยิบไม้แขวนผ้าเกี่ยวออกมา นะครับ อ่า กำนัน
กำนันเป็นคนเอาไม้แขวนผ้าเนี่ย

ครับ เพราะว่า มันก็มองก็มันก็มองเห็นแค่คืบนี่ครับ คืบกว่า นะครับ ที่จากขาตู้ไปอะ
กำลังจะถามกำนันว่าก่อนเอาไม้เข้าไปเกี่ยวใต้ตู้อะ
ตาเห็นเนี่ยมันไม่ลึกเลยใช่ไหม
มันไม่ลึกครับมันไม่ลึกมันมองเห็นเลยว่าขนาดผมยืนเนี่ยก็มองเห็น
โอ้ ก้มนิดเดียวนี่มองเห็น
แล้วจะ เอาไม้แขวน ผ้าเกี่ยวทำไมล่ะ ข้างฝาเลยครับ
มือเอื้อม ถึงไหม มือเอื้อมถึงไหมจริงๆแล้วอะค่ะ ก็ไม่ไหนครับ
เอาถึงผมผมก็ไม่กล้านะครับผมก็ไม่กล้าเอามือไปจับ
ผมก็ต้อง ใช้วัตถุ ไปเขี่ยออกมา อ๋อ เออ เออเออเข้าใจ

กำนันจ๋ากำนันแป๊บเดียวขอโฆษณาเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาจะต่อเนื่องจากว่าพอเห็นห่อไม่กล้าจับ
แต่จริงๆมองด้วยตาเห็นอะเอาไม้เกี่ยวออกมาแล้วเอาไปที่หน้าบ้านเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาเล่าต่อกำนันอย่าเพิ่งวางสายนะ
สักครู่ค่ะ เห็นเจ้าหน้าที่สาม
พี่จะไปตรวจตรงนี้ตามพี่ไปดูหน่อยเขาไม่ได้เรียกเขาเดินเข้าไปโดยแบบไม่ได้เรียกใครเลย
คือพูดง่ายๆว่าตอนที่เขาเดินเข้าไปสามคน ตอนที่ก่อนที่เขาจะบอกว่าเจอแล้วเนี่ยเขาก็เห็นเราอยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ
เห็นค่ะเห็น อ๋อแล้วแล้วก่อนก่อนหน้าที่เขาจะเดินมาในครั้งนี้ค่ะเราก็นั่งอยู่นี่ตลอดเหรอคะ
นั่งค่ะ หมายถึงว่าตอนที่เขาค้นกัน อ๋อค้นกันนี่หนูจะจะช่วยแม่เดินดูค่ะ
ค้นห้องหนูหนูก็จะดู จะเดินจะเดินช่วยดู แต่พอถ้าว่าไม่เจออะไรแล้ว เข้าออกไปข้างนอกหมดแล้วหนูก็เลยมาปล่อยลูกตรงนี้
สักพักหนึ่งสามคนเดินเข้าไป โดยที่ว่าไม่เรียกใครเลย หนูนั่งอยู่นี้เขาก็ไม่ได้เรียกหนู
หนูก็เลยเรียกพ่อกับแม่ไม่มีใครเข้าไปดูเขาหนูก็เลยเรียกพ่อกับแม่ ก็ไม่มีใครเดินเข้ามาแม่แม่อยู่ข้างหลังบ้านค่ะพอดีก็ตรวจหลังบ้าน
พอดีผู้ชายสูงก็เดินมาถึงนี่แล้วพ่อก็เดินเข้าไป หนูก็ได้ยินว่าเจอแล้ว พ่อว่าเจอได้ไงรู้ได้ไงเป็นยาบ้าหนูว่ายัดยาเพราะว่าเขาไม่ได้เรียกใครเลยคนในบ้าน ปกติแล้วคนบริสุทธิ์ใจต้องเรียกหนูใช่ไหมเออน้องพี่จะตรวจนี้นะตามมาดูพี่หน่อยนี่เขาไม่ได้เรียกเขาเดินเข้าไปเลยสามคน โดยที่เรา

ก็ไม่พูดอะไรเขาก็เจอแล้วก็เขาบอกว่าไปอำเภอ อ่า อืม
ก็ไปอำเภอ แล้วอ่าสำหรับคำพูดนะครับ นายณัฐวัฒน์
สาคุณพวุฒินะครับ ที่เป็นหัวหน้าชุดนะครับ ตรวจค้นนะครับ
ก็บอกว่าใครนะครับที่พูดอยู่ในบ้านเราเนี่ยบ้านเลขที่
ยี่สิบสามเนี่ยใครก็ได้จะรับก็ได้ นะครับแต่ผมก็ไม่ได้
สนใจไม่ได้พูดไม่ได้คุยด้วย ไปอำเภอก็ไป นะครับ ค่ะ
ไปอำเภอก็ไปพอถึงอำเภอ เขาทำบันทึกการจับกลุ่ม
เรียบร้อยใช่ไหมล่ะครับ เขาบอกว่าเอาผมกับเมียอย่างเดียว อ่า
คนอื่นไม่เกี่ยว เท่านี้แหละครับ ที่ที่เขาไปอำเภอ อ่า
บันทึกการจับกลุ่มกำนันได้ได้มีการโต้แย้งหรือยังไง
ไหมคะ สำหรับบันทึกการจับกลุ่มนะครับผมผมก็เข้าใจผม
ก็อ่านดูหมดแล้วครับ ครับ ก็ เซ็น ค่ะ เขาให้ เซ็น เขาให้เซ็น
คือคืออย่างนี้ครับบันทึกการจับกลุ่มนะครับ คือ
บันทึกการจับกลุ่มกับเมียผมนะครับพร้อมด้วยของกลาง
นะครับ ยาบ้าสีส้มเข้มมีเครื่องหมาย นะครับ ดับเบิลยู ค่ะ อ่า
พิมพ์พิมพ์ลึกนะครับอีกด้านผิวเรียบจำนวนสี่สิบห้า
เมตร ครับปืนแก๊ปไทยประดิษฐ์หนึ่งกระบอกลูกปืน นะครับ ค่ะค่ะ
มีลูกปืนลูกปืนขนาดจุดสามแปดหกนัด ลูกลูกซอง จ้า
ห้านัด จ้าจ้ากำนันกำนันขาเดี๋ยวเวลาไม่พอขอกลับ
มาที่ไอ้ตัวเอกสารนี้เนี่ยพอเขาทำบันทึกเสร็จแล้ว
เขาเขาต้องให้กำนันและภรรยาเซ็นรับหรือยังไงป่ะคะ
เซ็นไม่ใช่เซ็นรับครับคือเซ็นรับทราบนะครับในของ
สำนวนของพนักงานอ่าจับกุม นะครับ ส่วน เซ็นรับทราบ อ่า
ครับ ว่ามีอะไรบ้าง เหมือนเป็นการเซ็นรับทราบว่า
ตามรายการนะครับที่ผมอ่านนะครับ ไม่ได้ ค่ะความหมาย
เซ็นแบบว่ารับผิดชอบนะครับ ถูกต้องไม่ใช่นะครับ
มันมีบอกอยู่นะครับสำหรับยาบ้านะครับผมปฏิเสธ
ไม่รับเพราะว่ามันไม่ใช่ของพวกผมนะครับ จะรับปืนแก๊ปกำนัน
ลูกปืนอะไรครับ ค่ะเอกสารที่บอกว่าเป็นบันทึกการจับ
กลุ่มเนี่ยเวลาเราเซ็นแล้วความหมายของมันเนี่ย
เท่ากับว่ากำนันยอมรับว่าเป็นของกำนันหรือเปล่าคะ ไม่
ครับ มันแยกมันมันมีการแยกข้อนะครับ มันมีการแยก อ่า
ข้อนะครับมีข้อหนึ่งข้อสองอะไรนะมันมีบอกอยู่
นะครับ อ่าอ่า เพราะเพราะฉะนั้นไม่การที่เซ็นไม่ได้หมายถึงว่า
รับว่าเป็นของกำนันไม่ใช่ความหมายไม่ใช่ ครับครับครับ
ครับ กำนันคะถ้าตามข่าวเนี่ยนะคะมันมีข่าวว่ากำนัน
มี มีประวัติเกี่ยวข้องกับขบวนยาเสพติดด้วยใน
ข้อมูลของทางการอันนี้กำนันรู้เรื่องป่ะจ๊ะ อันนี้
ผมไม่ทราบเลยครับ ผมไม่ทราบเลยนะครับในสำหรับ
ตัวกับผมนั้นนะครับตัวกับผมนั้นไม่เคยยุ่งเกี่ยว จน
ถึงอายุห้าสิบเก้าปีนี่นะครับผมไม่เคยมีประวัติด่าง
พอยครับท่าน นะครับ มาตรวจสอบดูได้ ผมให้พิสูจน์ อ่า
เลยนะครับ ลองไปสอบถามดู ไม่ว่าตั้งแต่ นะครับ นอกค่ะ
จากนาย นี่แหละครับนาย ณัฐวัฒน์สาคุณพวุฒิเนี่ย
ราชการที่มาอยู่อำเภอโคกโพชัย ท่านมาตรวจสอบได้ นะครับ
ว่าผมเป็นคนยังไงนะครับ ผมให้ความร่วมมือกับทาง อ่า
ราชการทุกอย่าง ผมเป็นประธานชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน ค่ะ
อำเภอโคกโพชัย นะครับ ค่ะ กับ กำนันขา กำนันเนี่ยไปร้อง
เรียนศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดแล้วใช่ไหมคะ อ่าแล้วกำ ครับ
จะไปไปไปร้องที่ไหนมาอีกแล้วจะร้อง ที่ไหนอีก อ๋อร้อง
ที่สำนักสำนักงานปลัดนายกรัฐมนตรี นะครับ สนช. อ่า
สำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วก็กระทรวงยุติธรรม ค่ะ
นะครับอันนี้ผมไปมาแล้วครับ กำนันได้เจอผู้ว่ายังคะ ยัง
ครับ เจอแต่ท่านประหลัดนะครับ ที่มารับหนังสือ นะครับ ค่ะ
เอ๊ะจริงๆกำนันถ้าสมมุติคุยกับผู้ว่าเนี่ยเรื่องน่า
จะจบไหมภายในจังหวัดอะค่ะ มันจะจบได้ไงครับท่านผู้
ว่าก็ยังก็ติดตามข่าวมันก็ยังว่าผมอยู่นะครับ คืออย่าง
นี้ครับท่านผู้ว่าก็ผมก็เป็นลูกน้องนะครับ มหาดไทย
มาตั้งแต่ปีสามศูนย์นั่นแหละครับถ้าจะเรียกว่าเป็นลุง
น้องนะครับ นะครับ แต่ผมก็ที่ที่ผมไปยื่นหนังสือและ ค่ะ
หลายที่นะครับกับผมเนี่ยไม่มีอะไรผมขอความยุติธรรม
ค่ะ นะครับสู้กระบวนการตามกฎหมายนะครับให้ศาลตัดสิน ค่ะ
นะครับยังไงเนี่ยการสู้กันนะครับมันก็ต้องหาหลักฐาน
อันนี้ผมเข้าใจ นะครับแต่ ผู้ที่เป็นผู้บังคับค่ะค่ะ
บัญชา นะครับ ก็สงสารผมบ้าง นะครับ ให้ผมมีโอกาส ได้
พิสูจน์ตัวเองบ้าง นะครับ ค่ะ เอ่อกำนันตอนนี้เนี่ยกำนัน
กับภรรยาเนี่ยถือว่าได้รับการประกันตัวในชั้นศาลอันนี้
ถูกต้องป่ะคะ อ่าตามข่าวนะบอกยื่นหลัก ครับถูกต้องครับ
ทรัพย์ค้ำประกันไปล้านกว่าๆเลยใช่ไหมคะ ล้านสามครับ
อ่าเอ่อกำนันจะไปตามความคืบหน้าคดีนี้จากใครคะ
จะจะไปเจอใครอีกหลังจากนี้คะ ก็จะจากนี้ไปเดี๋ยว
ผมก็จะรอดูนะครับรอดูข่าว นะครับ รอดูข่าวต่อต่อ
ไปก่อน นะครับ ค่ะ งั้นงั้นอย่างนี้ค่ะนับตั้งแต่เกิดเหตุการณ์วันที่
หกธันวาคมจนถึงตอนนี้เนี่ยยังไม่ได้มีเจ้าหน้าที่ของ
จังหวัดหรือว่าเจ้าหน้าที่ชุดเดิมเนี่ยมามาพบกำนัน
หรือติดต่อกำนันเลยใช่ไหมคะ ไม่ครับไม่มีครับ ค่ะกำนัน
ไม่มีครับตั้งแต่ตั้งแต่ชุดอำเภอนี่ก็ยังไม่โทร
มาหาผมสักคนเลยครับ อ่ากำนันจ๋าเอางี้เดี๋ยวพอระวัง
สายกันนะกำนันดูไทยรัฐทีวีต่อเพราะว่าช่วงหน้าช่วง
หน้าทางรายการนัดกับผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นเอาไว้
นะคะ ค่ะกำนันเอาเบื้องต้นข้อมูลที่ให้เรามาอันนี้ ครับ
ก็เอาไว้เป็นข้อมูลชุดหนึ่งก่อนนะเดี๋ยวเราฟังทาง
ฝั่งของจังหวัดก่อนนะคะ ค่ะกำนันขอบคุณนะคะ ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ช่วงหน้าเรา สวัสดีครับ
นัดผู้ว่าเอาไว้นะคะว่าชุดนี้ปฏิบัติการแบบนี้มันชัดเจน
แค่ไหนสำหรับหลักฐานแล้วก็มีจริงไหมความขัดแย้งที่อาจจะ
เป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้กำนันไม่ไว้ใจชุดนี้สงสัยหรือ
อาจจะเป็นไปได้ไหมที่มีน้ำหนักขนาดที่ว่าอันนี้แก้แค้น

มีมีข่าวว่าตัวกำนันเนี่ยมีประวัติเกี่ยวกับยาเสพติด ในอดีต
อันนี้คือประวัติมันชัดเจนแค่ไหนคะท่าน
ครับตัวประวัติที่ผมขออนุญาตไม่เอ่ยนะครับ
แต่ว่าสืบเนื่องจากการที่เรามีการจับกลุ่มนะครับ
ผู้ค้ายาในพื้นที่ ครับ จำนวนสองท่านก็คือหนุ่มสาว ค่ะ
คู่หนึ่งในคืนวันที่ห้าธันวาคม
เข้าตรวจค้นนะครับในช่วงเช้าเจ็ดโมงของวันที่หกครับ
แล้วก็นำไปสู่การจับกลุ่มดังที่เป็นรายละเอียดดังข่าวครับ ค่ะ
กำนันเนี่ยถูกซัดทอดว่าขายเหรอคะ
ผมไม่ได้พูดถึงตัวกำนันนะครับผมว่าผู้ต้องหานะครับ

เพราะว่าได้มีบันทึกการจับกลุ่มเรียบร้อยนะครับ
ว่าการคุณนั้น มียาแล้วก็มีอาวุธปืนที่ไม่มีทะเบียนด้วยนะครับ
แล้วก็ผู้ที่ค้านั้นเขาก็ให้การ ในชั้นสอบสวน อย่างค่อนข้างชัดเจน
ในขณะที่ชุดเจ้าหน้าที่เราเข้าจับกลุ่มนะครับ
ก็ได้แจ้งสิทธิ์ให้ท่านผู้ต้องหาท่านนั้นนะครับ
แล้วก็ได้แจ้งให้ญาติได้มารับทราบด้วยนะครับ

ผู้ว่าค่ะผู้ผู้ต้องหาในคดีนี้มีกี่คนคะที่ที่ถูกซัดทอดมาสองใช่ไหมคะ

แล้วในอันนี้ฉันถามขอความรู้นะคะ
เพราะว่าท่านทราบมากกว่าแน่ในแง่ของสถิติการจับกลุ่มคดียาเสพติดว่า
โดยปกติแล้วไม่ว่าจะเป็นคนที่ถูกซัดทอดว่าเสพ
หรือขายเป็นต่อที่เท่าไหร่ต่อที่เท่าไหร่ที่ขายกันมาก็แล้วแต่
ปกติเนี่ยเจอตามบ้านพักของเขาเองเนี่ยเจอไหมคะ
อันนี้ผมผมไม่ทราบนะครับอันนี้ในเรื่องสติในการตรวจค้นต่อเนี่ยนะครับ
แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับสำหรับกรณีนี้มีการค้นพบเจอนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องดำเนินการไม่ว่าบุคคลคนนั้นเนี่ยจะเป็นเจ้าหน้าที่ของรัฐหรือไม่
ทั้งนี้เรามีความห่วงใยว่าพี่น้องประชาชนรวมถึงผู้ปกครองเองนั้นเนี่ย
เยาวชนของเราถูกทำลายมาก พ่อแม่ปกครองเองเขาก็เกิดข้อข้อห่วงใยเช่นกันครับเข้าใจค่ะ
เจ้าหน้าที่เราต้องดำเนินการในทุกมิติครับ
เข้าใจค่ะผู้เอ่อผู้ว่าคะคือเนื่องจากห่อที่บอกว่ามียาบ้าสี่สิบห้าเม็ดเนี่ย
ถูกแกะแล้วตั้งแต่วันที่เข้าไปค้นเนี่ยนะคะ
เพราะฉะนั้นไม่ได้มีการตรวจสอบลายนิ้วมือถูกไหมคะ
ว่ามันมีลายนิ้วมือใครอยู่ที่ที่ห่อที่ที่ว่านั้นบ้าง
มันมีวิธีการพิสูจน์ได้ยังไงบ้างคะว่าเขาโดนยัดยาหรือไม่โดนยัดยา
เพราะว่าเอางี้นะคะสมมุติถ้าเราฟังเขาเนี่ย
มันก็มีทั้งในแง่ของการที่อาสาอศเนี่ย

แล้วก็ยาที่พบเนี่ยอยู่ไม่ไม่ได้ค้นยากเลย
เพราะฉะนั้นมันไม่น่าจะเป็นไปได้ที่สามรอบแรก

แต่เมื่อเจอแล้วก็ถูกแกะตั้งแต่ตรงนั้นเลย
เพราะฉะนั้นการที่เขาจะเหมือนกับ สู้อะสู้ในทางกฎหมาย
มันไม่สามารถพิสูจน์อะไรได้อีกต่อไปแล้วถูกไหมคะท่าน
สิ่งที่ทางจังหวัดเองได้มอบเป็นแนวนโยบายกับทางผู้ปฏิบัติเนี่ย

ตำรวจไม่ให้ตำรวจเข้าแต่ฝ่ายเดียว ฝ่ายปกครองก็ไม่ฝ่ายปกครองเข้าแต่ฝ่ายเดียว
จะต้องมีพยานที่เป็นเจ้าหน้าที่อีกฝ่ายหนึ่ง
เพื่อเป็นพยานซึ่งกันและกันในกรณีนี้มีพนักงานเจ้าหน้าที่ของ
อีกหน่วยหนึ่งครับที่เป็นกองกำลังรักษาความสงบพื้นที่
ค่ะท่านแต่ทีนี้ทางทางบ้านของกำนัน
เขาบอกว่าในรอบที่พบยาเนี่ย
มีชุดจับกลุ่มเข้าไปสามคน
โดยที่เจ้าบ้านไม่ได้เข้าไปด้วยนะคะ
แต่มีพยานนะครับก็คือเจ้าหน้าที่ของ
อันนี้ก็คงจะต้องขออนุญาตกลับเรียนนะครับ เอ๊ะแล้วแล้ว

คำถามคือว่าแล้วแล้วในแง่ของชาวบ้าน

เพราะว่าทางชุดที่ไปจับกลุ่มและขยายผลนั้น

แล้วเมื่อลงเข้าปฏิบัติในพื้นที่ของอำเภอก็ได้แจ้งกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยระดับอำเภอครับ

เป็นจังหวัดไปกับทหารเหรอคะ?
ไปกับเจ้าหน้าที่รักษาความสงบครับ
ของ ระดับอำเภอครับ อ่าเอ๊ะ

ขออนุญาตนะครับเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความสงบภายในระดับอำเภอครับ
จังหวัดกับเอ๊ะดิฉันไม่เข้าใจท่านบอกหน่วยงานสังกัดเลยค่ะ
เรียนความรู้น้อย มหาดไทยกับมหาดไทยอะไรคะ
คืออย่างนี้นะเจ้าหน้าที่ของจังหวัดเนี่ย
เราจะมีชุดหน่วยเฉพาะกิจนะครับ
ที่เฝ้าดูอยู่นะครับแล้วก็ ดำเนินการครอบคลุม ค่ะ
ทุกอำเภอของจังหวัดขอนแก่น ครับ อะ อันเนี้ยอันเนี้ยของจังหวัดก็คือสังกัดมหาดไทยถูกป่ะคะ ค่ะแล้วหน่วยของอำเภอที่เข้าไปประกบใช่ไหมคะ ครับครับ
ครับพอเราจะเข้าเนี่ยพอพื้นที่การจับครั้งแรกเนี่ยจับในเขตอำเภอเมืองครับ
แล้วก็ขยายผลเพราะเขาชี้ไปที่อำเภอโคกโพชัย
ซึ่งที่ท่านบอกว่ามีอีกอีกหน่วยหนึ่งเข้ามาเนี่ยคือหน่วยของอำเภอถูกไหมคะ
หน่วยที่อำเภอฮะแต่ว่าไม่ใช่เจ้าหน้าที่อำเภอนะครับเป็นหน่วยกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยประจำอำเภอครับ

ไม่ใช่ครับไม่ใช่ครับมีบันทึกในการจับกลุ่มชัดเจนครับ
สังกัดอะไรคะท่านอำเภอเนี่ยค่ะ
เป็นเจ้าหน้าที่รักษากองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยครับ
ถ้าเป็นของอำเภอไม่ใช่มหาดไทยเหรอคะ
พูดอย่างนี้เจ้าหน้าที่ทหารเลยนะฮะ

ค่ะทีนี้พอกลับมาอันนี้ท่านแนะนำว่า
ถ้าชาวบ้านรู้สึกว่าตัวเองไม่ได้รับความเป็นธรรม
และมั่นใจว่าตัวเองบริสุทธิ์แล้วถูกยัดยา

คืออย่างนี้นะฮะการจับกลุ่มเนี่ยเมื่อเมื่อเวลาถ้าเราโดนจับกลุ่มเนี่ย
สิ่งหนึ่งที่จะต้องบันทึกทันทีคือบันทึกการจับกลุ่ม
หากเราอ่านแล้วเนี่ยมันผิดไปจากข้อเท็จจริง
เรามีสิทธิ์ที่จะไม่ลงลายมือชื่อครับนะครับ
แล้วจะต้องบันทึกด้วยว่าเราไม่ลงอาจจะให้ปากคำไปเลยว่า
เราไม่ลงลายมือชื่อเพราะอะไร นะครับ
แต่นี่บันทึกการจับกลุ่มมีการเซ็นรับทราบทุกประการนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นจำนวนยาหรือว่าอาวุธปืนที่ไม่มีทะเบียน

กำนันบอกว่าเขาได้อ่านบันทึกการจับกลุ่ม
แล้วก็ใช่เขาเซ็นจริงแต่เป็นการเซ็นรับทราบ

คือมันไม่ได้ยอมรับว่านั่นเป็นของเขาก็ตามเหรอคะ?
นั่นนั่นก็คือทุกคนมีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธนะครับแต่ใน
ในชั้นที่เราต้องไปสู้ในการยุติธรรม
ก็ให้ฝ่ายกระบวนการยุติธรรมเป็นผู้พิสูจน์ครับ
ค่ะเอาอย่างนี้ค่ะท่านไม่เป็นไรแต่ดิฉันได้ข้อมูลจากท่านอีกชุดหนึ่ง
ซึ่งดีมากนะคะเดี๋ยวยังไงความคืบหน้าของคดีจะเป็นไปทางใด
ก็แล้วแต่เดี๋ยวพิสูจน์กันในกระบวนการยุติธรรม
ยังไงเบื้องต้นขอบคุณผู้ว่าช่วงนี้ก่อนนะคะ
ครับขอบพระคุณมากครับ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวตามมาต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะเพราะว่าทางกำนันเองร้องตั้งแต่ระดับ
จังหวัดขึ้นไปแล้วนะคะแต่ว่าความคืบหน้าและสรุปจะอย่างไร
เดี๋ยวว่ากันแล้วก็น่าจะได้ตามกันยาว
ถ้ากำนันดูจากทรงแล้วไม่น่าจะยอมนะคะ